คือวันนั้นที่เราเล่าไปเราไม่ได้เห็นภาพช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ

แล้วเนี่ยตำรวจบอกว่านี่ไงได้ภาพมาแล้วจังหวะที่เกิดเหตุมันเป็นแบบนี้
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ สี่ พฤศจิกายนค่ะ
เด็กนักเรียนชายชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครพนม
ไปซื้อประทัดลูกบอลเป็นประทัดลูกบอลนะคะ
แล้วซื้อจากร้านขายของชำในตลาด
แล้วเด็กดัดแปลงด้วยแกะเอาดินปืนไปมัดรวมกันกว่ายี่สิบลูก

เตะเข้าไปไปโดนกระเป๋ากางเกงมันระเบิดอะ

แล้วเจ็บทั้งคู่นะคะ
ต้นขาจุดที่ใส่

ข้อเท้าที่เตะเวอะเลยเหมือนกันแผลลึกถึงกระดูกนะคะ
อันนี้อันนี้น้องคนที่เอาประทัดใส่กระเป๋ากางเกงไว้

คือภาพด้านในอะที่น้องคนที่เตะไปแล้วแล้วตอนที่เขาเดินเขยกเข้าไปเนี่ยเห็นไหม

เจ็บสาหัสนะคะต้องเรียกรถกู้ชีพมารับไปส่งโรงพยาบาล
แต่ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ตำรวจสพบ้านแพงบอกว่าเด็กที่เป็นเจ้าของประทัดลูกบอลรับสารภาพว่าซื้อมาและดัดแปลงเอง
เปิดดูจากในเน็ตว่าดัดแปลงยังไงจะเอามาเล่น
เอาไปโรงเรียนนะ จะเอาไปเล่น ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายใครโอ้โห ครับ
ตำรวจเลยบอกว่าคลิปนี้อยากจะเตือนค่ะให้ระมัดระวังนะคะมันแค่กระแทกแบบเตะก็ไม่ได้แรงเนอะพี่อุ๋ย

เข้าไปนิดเดียวหยอกล้อกันหนักกับเพื่อนฝูงมันระเบิดเลย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมสั่งให้ตำรวจทุกท้องที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกวาดล้างปราบปรามจับกุมป้องกันการลักลอบขายประทัดดอกไม้ไฟที่เสี่ยงอันตรายโดยเฉพาะช่วงลอยกระทง
แล้วก็จะดูเฝ้าระวังต่อเนื่องไปจนถึงปีใหม่
ไม่อย่างนั้นก็จะมีการจับกลุ่มดำเนินคดีแน่นอน
ส่วนเหตุการณ์นี้ร้านก็ขายอยู่ในตลาด
ซื้อก็คือปล่อยให้เด็กซื้อเฉยเลย
แต่ร้านนั้นโดนจับไปแล้วนะถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ

คือตำรวจอยากให้เด็กได้เห็นฮะ

จะได้กลัว ไม่เห็นภาพเดี๋ยวไม่กลัวแล้วก็เนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
ก็ไปเอามาเล่นกันอีกเนี่ยมันอันตรายจริง